ฉันก็จะพาไปกินของอร่อยไม่แพ้กันอยู่ที่จังหวัดพยาว ครับ
ขึ้นเหนือไปค่ะคุณผู้ชมที่พยาวเนี่ยมีเมนูหนึ่งที่
โอ้โหมันทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เกิดมาจากตรงพ่อตรงแม่ไม่เคยเห็นเลยค่ะว่า
โรตีมันจะใหญ่ได้ขนาดนี้

เนี่ยร้านนี้ก่อนเลยโรตีน้องแชมป์
คุณเห็นไหมเห็นไหมนั่นใกล้ใกล้นี่ใส่ถุงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ อันนี้โรตีแบบนี้ธรรมดาธรรมดา โรตียักษ์ค่ะ ทานกันบ่อย
แต่โรตีที่จะให้คุณผู้ชมมาพิสูจน์ความยักษ์ความอร่อยความกรอบก็คือ
โรตีกรอบยักษ์แบบนี้นี่

เออมันเหมือนจริงนะมันดูใกล้เคียงกันมาก
แต่จริงมันคือโรตีกรอบนี่แหละคุณผู้ชม
ฟังไม่ผิดแน่นอนว่ามันคือโรตีจริง
แต่ต้องบอกว่าเขาทำแบบนี้ทั้งทีนะเขาก็ต้องทำแบบไม่ธรรมดา
ให้โลกไม่ลืมแน่นอนนะคะ แม่ค้าคนสวยคือคุณพัชรีแซ่เตินค่ะ ครับ
เขาบอกว่าขายโรตีมากว่าห้าปีแล้วนะแรกก็ขายแบบธรรมดานี่แหละ
เป็นโรตีใส่นมใส่เนยทั่วไปนะแต่ว่าหลังมาก็ต้องพัฒนา
คนเราอย่าหยุดยั้งโดยเฉพาะทำเมนูอาหารการกิน
มันก็ต้องมีอะไรมาให้คุณผู้ชมให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันหน่อย
ก็เลยพัฒนามาเป็นโรตีกรอบเขาก็จะนำแป้งโรตีเนี่ยนะคะ
มาตีตีแผลเป็นแผ่นใหญ่แล้วก็ทอดจนกรอบ
สำคัญเลยคือว่าจะต้องตีแป้งให้มีความบางที่สุด
แล้วก็พื้นใหญ่ที่สุดเอ้ยนี่แหละมันวัดฝีมือกันตรงนี้
ชอบมากนะลีลาการตีแป้งของพี่เขาที่เขาขายโรตี
มีความชำนาญ จริงดิฉันเคยลองทำแล้วโอ้เป็นรูทะลุ แป้งขาดหมดเลยนะ แป้งขาดกันพอดี ถ้าไม่ชำนาญไม่เป็น
แล้วก็ตีแป้งกันเนี่ยมั่วตัวไปหมด
จริงถึงบอกว่าร้านนี้นะเขาชำนาญจริงตีแป้งให้บางแล้วก็เป็นแผ่นใหญ่มาก
เสร็จแล้วก็เอาไปทอดให้กรอบใช้เนยเป็นส่วนผสมนะคะ
ในการทอดมันก็เลยทั้งหอมหวานมันชวนกิน
ลูกค้าติดอกติดใจค่ะไม่ใช่แค่รสชาติที่อร่อยเท่านั้น

เท่าไหร่อะ ถ้าพูดถึงโรตีธรรมดาก่อนนะ

ถูกเหรอ สิบบาท อืม เฮ้ยราคานี้ ธรรมดาแบบ อร่อยอะใส่ เครื่องแน่น แล้ว
แล้วถ้าไอ้ที่เป็นบ้องนั่นนะ บ้องนั่น
คือโรตีกรอบนะจ๊ะชิ้นละยี่สิบบาทเท่านั้น
เห็นไหม ราคาเนี่ยอุดหนุนได้สบายคุ้มค่าจริง
ใครที่อยากจะพิสูจน์ความกรอบความอร่อยนะจ๊ะ
อุดหนุนกันได้ที่ร้านน้องแชมป์โรตีกรอบ
อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งเทศบาลเมืองพยาวนะคะ
เขาขายตั้งแต่หกโมงเย็นไปถึงสามทุ่ม
แค่สามชั่วโมงเท่านั้นแต่ขายหมดขายไวขายดีมากเหลือเกิน
บางทีนะบางวันไม่ถึงสามทุ่มของก็หมดแล้วอะ

เนี่ยเคล็ดลับความเป็นบ้องใหญ่
ก็คือไอ้ตัวแกนกระบอกอลูมิเนียมนี่นะเอ่อ
แตนเลสเนี่ยนะที่เขาทำเป็นท่อไว้เนี่ย
ค้าเยอะมากเลยคุณชิสา ต่อแถวรอกันเลยอะค่ะ
เพราะว่ารสชาติก็ดีทานก็ได้อีกรสสัมผัสหนึ่ง

ผมว่าทุกวันนี้นะไม่ว่าคุณจะขายอะไรนะ
อาหารต่างเนี่ยถ้าได้ลองปรับปรุงสูตรพัฒนารูปแบบ
ให้มันแตกต่างจากร้านอื่นอันนี้เป็นจุดขายชั้นดี
คนก็จะหาที่ไหนไม่ได้นอกจากร้านของเรา
เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะมันก็ทำให้เราขายดีขึ้น
ประสบความสำเร็จมากขึ้นด่งดัง
ดีไม่ดีนะคุณผู้ชมโอ๊ยเป็นร้านติดอันดับ

ผมว่าเราบอกแบบนี้ดีกว่าคือหลายคนบ่นไง

ทีนี้ลองมองให้มันเป็นโอกาสคุณผู้ชมครับเพราะว่าในเมื่อเศรษฐกิจมันยังดูซบเซา
แต่เราเนี่ยก็ต้องมาถามตัวเราเองว่าวันนี้เรามีจุดบกพร่องตรงไหนในเรื่องของร้านของเรา
ดีมาก ได้ทบทวนไงพอเราได้ทบทวนดูแล้วเออตรงนี้มันยังขาดไป
หรือควรจะเพิ่มเติมตรงไหนดีอย่างที่พี่เขาทำเนี่ยเพิ่มเติมเมนูใหม่ขึ้นมา
สุดท้ายกลายเป็นขายดีเลยนะ นั่นน่ะสิไม่ต้องพึ่งเศรษฐกิจภาพรวม
คือไม่ต้องไปฝากความหวังไว้กับใครแล้วลองมาทบทวนตัวเองที่คุณชนะบอก
เรายังมีจุดบกพร่องตรงไหนก็พัฒนาจุดนั้นหรือหาจุดเด่นใหม่มาเสริมร้าน
อาจจะไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลยอาจจะลงทุนแค่ไอเดียของเรา
นั่นไงอะลอง ฝากกันไว้นะ ครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเป็นกำลังใจให้ กับทุกๆ คนนะ